บุกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับและนาทีสิบ

ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับแล้วก็ทิติพันธ์ยิง

ก่อนครับ หลังจากนั้นก็มีโอกาส
เองก็มีโอกาสที่จะได้ประตูเหมือนกัน

กระทั่งท้ายเกมครับนาทีแปดสิบห้า

มีหกแต้มจากสามนัดนะครับ

ในอีกหนึ่งเกมครับอีกสามวันถัดจากนี้ครับ

จะเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งในเกมที่สามนะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้หลายครั้งด้วย

แล้วก็กล้าที่จะเล่นเกมลุกเกมรับนะครับ

ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นผู้เข้ารอบนะครับ

โดยมีคิดฉี่นะครับที่อยู่อันดับสอง

สำหรับทีมในสายของการท่าเรือครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาฟุตบอล

ก็ผุดไอเดียระดมสมองคนในวงการฟุตบอล

คมก็ได้ประกาศที่จะขอเชิญผู้ทรงคุณวุฒิ

รวมไปถึงบุคลากรทุกฝ่ายและสื่อมวลชนด้วย
มาระดมความคิดเพื่อให้เกิดข้อสรุป

ในการคิดเสนอแนะต่าง
เพื่อที่จะสร้างมิติใหม่ให้กับทีมฟุตบอล

ผู้ที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียด

ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลก็จะแจ้งกำหนดการ
ในการประชุมครั้งนี้มาอีกครั้งหนึ่งครับ